ว่าวันนี้พอเสร็จแล้วได้คุยกันในพักต่อไหมคะว่า

หรือถ้ามองในทางการเมือง

คือต้องยอมรับนะคะว่าสองคดี

มันมีความพยายามที่จะ

ถ้าคดีนี้รอดคดีต่อไปยุบ

เวลาที่เราพูดว่าเรามั่นใจว่า
คดีเงินกู้เนี่ยอ่อนกว่ามาก

คดีอย่างคดีของวันนี้เนี่ย

คือมันเป็นเรื่องที่คุณต้องใช้ดุลพินิจของ

การกระทำขนาดไหนถึงจะเชื่อได้ว่า

แต่พอเป็นคดีเงินกู้เนี่ย
มันมีกฎหมายที่ระบุไว้ชัดเจน
แล้วตามที่อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร

พรรคการเมืองแต่ละพรรคก็กู้กันหลายพรรคมาก
ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลต่างเคยกู้

พรรคที่เกิดมาในรุ่นราวคราวเดียวกับอนาคตใหม่

คดีที่ต้องพึ่งพาดุลพินิจมาก

มันมีข้อกฎหมายร้อยรัดแน่นไปหมดเนี่ย

แต่ถ้ามองในทางการเมืองอะไรก็ออกได้ป่ะคะ?

คือถ้าพูดว่ามันเป็นเรื่องที่ตั้งธงไว้แล้วเนี่ย

เอางี้เดี๋ยวฉันถามใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะถามไปเข้าทาง

แล้วก็จะใช้จะใช้เอกสารสู้กัน

ถ้าจะออกว่าเป็นเป็นลบกับอนาคตใหม่

จินตนาการแบบคนไม่ได้เรียนกฎหมายนะคะ

เงินที่มีการกู้กัน
เป็นนิติกรรมอำพรางไม่ได้กู้จริง

จึงจะไปเข้าตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด

แต่ถามว่านี่คือคุณต้อง

คุณต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่ามันไม่ใช่เงินกู้
มันเป็นเงินที่ธนาธรพยายามจะบริจาคให้กับพรรคโดยอำพรางว่าเป็นเงินกู้
ซึ่งในความเป็นจริงก็คือมีทั้งสัญญาเงินกู้ มีทั้งการคิดดอกเบี้ย
มีทั้งการคืนเงินไปแล้วบางส่วน มีทั้งการป่าวประกาศไปทั่วประเทศว่า
ธนาธรให้พักกู้เงินนะ จงมาช่วยการระดมทุน
เพื่อที่จะให้พรรคปลดหนี้จากธนาธร ทั้งหมดนี้คุณจะบอกได้อย่างไรว่ามันเป็นนิติกรรมอำพราง
เมื่อเราประกาศต่อสาธารณะชัดเจนว่ามีการกู้เงินนี้เกิดขึ้น
มีสัญญาและมีการคืนเงินบางส่วนไปแล้วจริง
ข้อต่อมาก็จะต้องมาลากให้ได้ว่าในเมื่ออันนี้เป็นนิติกรรมอำพราง
เป็นเงินที่ได้มาโดยผิดกฎหมาย จึงจะนำไปสู่การยุบพรรค
ถามว่า มาตรานี้เนี่ยที่บอกว่าเงินที่ได้มาโดยผิดกฎหมายจะนำไปสู่การยุบพรรค
ตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย เงินที่ได้มาโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
หมายถึงอะไร หมายถึงเงินค้ายาฟอกเงิน ค้าประเวณีต่างๆ เหล่านี้ที่มันผิดกฎหมายชัดเจน
ถามว่าแล้วเงินก้อนนี้คุณจะพิสูจน์ยังไงว่ามันเป็นเงินได้มาโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
หรือถ้าจะบอกว่ามันเป็นเงินที่บริจาคเกิน สิบ ล้าน
มันก็มีกฎหมายมาตราอื่นที่ไประบุอยู่แล้วว่าถ้าบริจาคเกิน สิบ ล้าน
มันเป็นความผิดต่อตัวผู้บริจาค มันไม่ได้นำไปสู่การยุบพรรค
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมองยังไงเนี่ยดิฉันก็อยากเห็นเหมือนกันว่า
ถ้าเกิดจะเอายุบพรรคจากคดีเงินกู้จริงๆ จะเขียนคำพิพากษาออกมาอย่างไร
แต่ถ้าเราถอยออกมาจากเรื่องกฎหมายที่มันอาจจะฟังดูยุ่งยากเนี่ย
ประชาชนทั่วไปไม่ใช่เขาไม่เข้าใจนะคะ ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น
นิติสงคราม lawfare การใช้กฎหมายมาทำลายล้างกัน
อย่างที่วันนี้อาจารย์ปิยบุตรบอก มันควรจะจบได้แล้วหรือเปล่า
คือประชาชนไม่ใช่เขาไม่รู้เขาเห็นอยู่แล้วว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น
ทำไมพรรคบางพรรคทำอะไรไม่ผิดทำไมอนาคตใหม่
ยังไม่ทันจะทำอะไรเลยพรรคตั้งขึ้นมาถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ
แต่มีคดีความต่างๆเยอะแยะไปหมด
แล้วสิ่งเหล่านี้มันทำให้เสียเวลา
คุณจอมขวัญอาจจะบอกว่าเอ้ยตอนนี้เราสบายใจแล้ว
ถามว่าสบายใจไหม ต้องเรียกว่า
มันโล่งใจมากกว่าที่ภาระอันไม่ควรเกิดกับเราเนี่ย

ที่ผ่านมาแทนที่จะเอาเวลาไปแก้ไขปัญหาของประชาชนเนี่ย

หมดเปลืองไปกับการมาตามแก้ไขคดีความเหล่านี้
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ที่เรียนขอย้อนกลับไปนะคะ
ที่ในส่วนของเงินกู้สุดท้ายแล้วเดี๋ยวรอก่อน

เอกสารที่มาจากกกตนะคะ
เอกสารที่หลุดออกมาจากในกกตอ่าซึ่ง
อันนี้เดี๋ยวคงได้คุยกันก่อนที่จะมีคำวินิจฉัยอันนั้นออกมา
แต่ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อสักครู่นี้ที่คุณช่อพูด
ก็ตรงกับที่อาจารย์ปียบุตรก็ใช้เป็นปัจจัยใหญ่ในการแถลงของวันนี้เช่นเดียวกัน

ฉันกลับเข้ามาคำร้องนี้เลยนะคะ
คือลักษณะแบบนี้ก็คือสิ่งที่อยู่ในคำร้อง
เช่นเดียวกันโดยเฉพาะตัวอาจารย์ปิยบุตรจะเจอลักษณะแบบนี้ค่อนข้างมาก

พยายามจะเรียนใช้คำภาษาชาวบ้านที่เรียนเข้าใจนะคะ
พยายามจะทำให้เกิดความไม่น่าเชื่อถือ

ในกระบวนการยุติธรรมในอำนาจตุลาการ

ดิฉันก็เลยจะถามว่าตกลงแน่ใจไหมว่าวันนี้ที่สารวินิจฉัยจบคือจบ
เพราะว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยดิฉันมองคนละอย่างกับอนาคตใหม่นะคะ
ว่ามันออกไปทั้งสองออกไปทั้งสองประเด็นเลย
คือมีทางออกไปต่อทั้งสองประเด็นไม่มองอย่างนี้เลยเหรอคะ
คือถ้ากลับไปอ่านคำพิพากษาฉบับเต็มเนี่ยเผยแพร่ในสื่อกันเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
ไปหาอ่านหลายคนอาจจะงงว่ามันเป็นคำศัพท์ทางกฎหมาย
เอาง่ายก็คือมีข้อสงสัยว่าศาลเนี่ยหนึ่งแน่นอนศาลบอกแล้วว่า
การกระทำของจำเลยทั้งสี่จำเลยทั้งสี่คืออะไร
ไม่เป็นปฏิปักษ์ ไม่ได้เป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
มีเหตุผลหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
พรรคการเมืองมีพฤติกรรม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือมี สิบสาม สิบสาม ข้อ
ที่ถ้าทำแล้วจะนำไปสู่การยุบพรรค
หนึ่งในสิบสามข้อนั้นเนี่ยข้อแรกก็คือการมีพฤติกรรมล้มล้างการปกครอง
แต่ในเมื่อวันนี้ศาล มีการวินิจฉัยออกมาเรียบร้อยแล้วว่า
ไม่ว่าจะเป็นพรรค ข้อบังคับของพรรค สัญลักษณ์พรรค
พฤติกรรมของธนาธรปิยบุตรกรรมการบริหารพรรค
ไม่ได้เป็นปฏิกษัตริย์นิยม ไม่ได้เป็นปฏิปักษ์
ไม่ได้เป็นการล้มล้างการปกครอง
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
มันจึงไม่จำเป็นต้องไปวินิจฉัยมาตรา เก้าสิบสอง อืมคือวันนี้เนี่ยนะคะในในกรอบของการวินิจฉัยก็คืออยู่ที่อย่างที่คุยกับคุณธนาธรเมื่อวานคืออยู่ในกรอบของมาตราที่จะไม่ไปถึงโทษของการยุบพรรคเพราะกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ให้ไปถึงแต่ทีนี้คำ
ถามคือว่า แต่ศาลก็พูดถึงประเด็นเรื่องของข้อบังคับ
ซึ่งอันนี้จะคือกรกตออกมารับลูกแล้วเรียบร้อยนะคะ
คือจะว่ารับลูกก็ไม่ใช่ต้องเรียกว่ารับงานนะคะ
ล่ะนะคะว่ามันมันมันมีอะไรที่ต้องแก้ไขไหมแต่ประเด็นคือไม่คิดว่ามันจะถูกผนวกเข้าไป
โดยคุณนัทพรอาจจะไปร้อง
หรือกรกตเห็นเองว่ามันจะเข้าข่ายให้ผิดถึงยุบพัก
แล้วกรกตก็ส่งเรื่องมาที่ศาลเหรอคะ?
คือต้องต้องกลับไปดูคำวินิจฉัย
คำพิพากษาของศาลเนี่ยบอกว่า

เนื่องจากพรรคตั้งอย่างถูกกฎหมายประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อย
หมายความว่าไม่มีอะไรเป็นเป็นการล้มล้างการปกครอง
เนื่องจากทั้งหมดผ่านกระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมายมาแล้ว
แต่มีคำแนะนำว่า
เรื่องของการใช้คำว่าระบอบประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ
อาจตีความไปได้หลากหลาย คือไม่ไม่ชัดเจนสอดคล้องเพียงพอ
เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ผู้เกี่ยวข้องไปจัดการแก้ไข
ผู้เกี่ยวข้องคือใคร ก็คือนายทะเบียนพรรคการเมือง
นายทะเบียนพรรคการเมืองก็คือเลขาธิการกกต.
เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก กกต.ก็จำเป็นที่จะต้องรับ
จากคำวินิจฉัยมาเพื่อมาดำเนินการอยู่แล้ว
ซึ่งการดำเนินการนั้นไม่ใช่ดำเนินการให้ยุบ
หรือดำเนินการอะไรนอกเหนือไปจากให้แก้
ก็คือข้อบังคับนี้มันกำกวมศาลบอก
บอกการเขียนข้อบังคับพรรคแบบนี้กำกวม

ก็หมายความว่าถ้าจะมีผู้เกี่ยวข้องก็คือกกตไปจัดการที่เรียบร้อย
ก็คือจัดการให้ไม่กำกวม

แต่ข้อบังคับนี้ผ่านตากรกตแล้วถูกไหม
รู้สึกว่าตัวเองตรวจแล้วอะต่อให้ศาลพูดแบบนี้
กรกตก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้วสิคือ

สัญญาณจะแปลกหรือไม่แปลกคงไม่ใช่สาระสำคัญ
สาระสำคัญก็คือก็ผ่านตากกตแล้ว
แต่พอศาลติง กกต.ก็ยอมรับคำติคำติงคำแนะนำของศาล
อันนี้อยู่ที่กกตแต่ว่าถ้าถามถามทางพรรคตอนนี้
เราก็ถือว่าเป็นกระบวนการขั้นตอนปกติ
ไม่ได้รู้สึกว่าอะเริ่มใหม่อีกครั้งไม่ใช่ใช่ไหมคะ?
ไม่ได้เป็นกระบวนการที่จะนำไปสู่การพิจารณาเรื่องยุบพรรคซ้ำสอง

เพราะเมื่อสักครู่นี้เจอคุณนัทพรนะคะ

ก็ถามถึงว่ามันเป็นช่องทางอะไรอย่างไรหรือไม่
เอางี้เอาเอาตัวคุณทัศพรออกก่อนคนอื่นก็ได้ ค่ะ
เห็นคำร้องนี้เห็นคำวินิจฉัยนี้แล้วเอ๊ะเรื่องไปอยู่กรกต.
คำถามคือว่าถ้ามีคนไปร้องกรกต.
เรื่องนี้เรื่องข้อบังคับเขียนแบบนี้เข้าใจอย่างนี้
เข้าใจไปได้ไหมว่าอย่างนี้ค่ะ

คืออย่างนี้กฎหมายเนี่ยเปิดช่อง คนละแบบ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใช้มาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งก็คือล้มล้างการปกครองเนี่ย
ใครก็ไปร้องได้ ร้องผ่านอัยการสูงสุดก่อน
ถ้าอัยการสูงสุดไม่ดำเนินการภายใน สิบห้า วัน

ซึ่งนี่ก็คือกระบวนการที่คุณณัฐพรผ่านมา

เขาก็ไปร้องที่ศาลโดยตรง
แต่อันนี้ก็คือ สี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง
ถ้าเกิดว่ามีพฤติกรรมล้มล้างการปกครอง
ก็ต้องเลิกการกระทำ เลิกการกระทำนั้นนะคะ
แต่ เก้าสิบสอง เนี่ยนำไปสู่การยุบพรรค

ดำเนินการได้โดยกกตเท่านั้น โดยกกตเท่านั้น
ซึ่งในกรณีของพรรคอื่นดิฉันก็ไม่อาจทราบได้

แต่ในกรณีของอนาคตใหม่ความสำคัญอยู่ตรงนี้
คุณจอมขวัญคำวินิจฉัยวันนี้
เป็นบรรทัดฐานที่ออกมาแล้วทางกฎหมาย
โดยศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมีผลผูกพันทุกองค์กร

วันนี้ศาลวินิจฉัยออกมาแล้วว่าการกระทำของคุณธนาธรก็ตาม
อาจารย์ปิยบุตรก็ตาม ตัวดิฉันเองก็ตาม
โลโก้พรรค ข้อบังคับพรรค สัญลักษณ์พรรคต่างๆก็ตาม

ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
และไม่เป็นปฏิกษัตริย์นิยม ไม่มีความชัดเจนใดๆเพียงพอที่จะบ่งชี้ได้ว่า อืม
จะนำไปสู่การล้มล้างการปกครอง นี่คือคำวินิจฉัยของศาล
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการจริงๆก็คือจากนี้ไป
การฟ้องร้อง การกลั่นแกล้งกันโดยใช้ข้อหาแบบนี้
สื่อกระแสหลัก สื่อกระแสรอง หรือการฟ้องร้องกันด้วยคดีความ
ควรจะยุติ พูดตรงๆนะคะ เสียเวลาทำมาหากิน
เสียเวลาในการเอาเวลาของคนที่เป็นสอสอคนที่เป็นผู้ที่อยู่ในพักการเมือง
ไปทำงานแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชน
กระบวนการฟ้องร้องยุบพรรคกันไปกันมา กระบวนการกลั่นแกล้งโดยใช้ข้อกล่าว
หาว่าล้มล้างเป็นปฏิปักษ์ ล้มล้างสถาบันอะไรอย่างนี้ก็ตามเนี่ย
ประเด็นเรื่องของการคลั่งไคล้ปรัชญาตะวันตกนี่อ่านตามเอกสารเลยนะคะอ่าแล้วก็
หรือว่าเป็นเรื่องของเป็นขบวนการปฏิกษัตริย์นิยม
ลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือแน่นอนคือศาลก็ไม่ได้เอาว่ามาเป็นสาระ
เพื่อที่จะเอาผิดได้ในวันนี้แต่ว่า

พรรคแกนนำพรรคสสของพรรค
และทั้งหมดเรายืนยันว่ามันชัดเจนว่ามี
มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าเป็นแรงจูงใจทางการเมือง
เพราะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นหลังเราชนะเลือกตั้ง

แต่มามีก็คือเป็นความกังวลหลังเราชนะเลือกตั้ง
ถามว่าศาลเปิดช่องหรือเปล่า
จะใช้คำว่าเปิดช่องก็อาจจะดูเป็นการ เอ่อ ตีความเกินเลย
ศาลพูดแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่านี่คือศาลรัฐธรรมนูญ
จะบอกว่าพฤติกรรมเหล่านี้ไปผิดกฎหมายอาญากฎหมายแพ่งหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็คือปกติว่าจะไปผิดกฎหมายอื่นหรือเปล่า
อยู่ที่ศาลอื่นไม่ได้เกี่ยวข้องกับสารรัฐธรรมนูญ
แต่ศาลรัฐธรรมนูญตีความตามอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญว่าไม่ผิด
ไม่ขัดรัฐธรรมนูลไม่ขัดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล

คุณผู้ชมคะนี่คือทั้งหมดสาระสำคัญนะคะในส่วนของพรรคอนาคตใหม่
ที่วันนี้คุณพันนิกาเป็นคนชี้แจงนะคะ